มีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ริมถนนแถวโรงเรียนนะคะ
คนที่เขาผ่านไปผ่านมาก็เลยลองสังเกตดูในรถ
ปรากฏว่ามีผู้หญิงอยู่ในรถเหมือนกับหมดสติอยู่ในรถค่ะ
ก็เลยต้องเรียกคนแถวนั้นแล้วก็แจ้งกู้ภัยมาช่วย
มีภาพจังหวะที่โอ้โหกำลังปั๊มหัวใจช่วยชีวิตกันเลยค่ะ
นี่ค่ะคือจังหวะที่กำลังพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่หมดสติอยู่ในรถชื่อว่านางนิการชูสวงอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นแม่ค้าขายอาหารทะเลสดค่ะ
คือเมื่อเช้านี้ค่ะมีคนขี่รถผ่านไปผ่านมา
แล้วเห็นกระบะคันนี้จอดอยู่ริมถนนแถวโรงเรียนอัดสัมชัน
อำเภอศรีราชาชนบุรีแล้วจอดอยู่นานค่ะ
ก็เลยเอ๊ะมันผิดสังเกตเลยเข้าไปดู
ปรากฏว่าเห็นนางนิการนอนนิ่งหมดสติอยู่ในรถนะคะ
เขาก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นให้มาช่วย

พี่คนถอดเสื้อเนี่ยค่ะถือว่าเป็นฮีโร่เลยนะคะ
คือคนที่ไปช่วยปั๊มหัวใจนะคะ
คนอื่นก็ฮีโร่เช่นกันเพราะว่าช่วยกันทุกคน
ยืนกางร่มให้หาเสือมาให้
ยกนางนิการลงจากรถนี่ค่ะ
แล้วก็กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชามาถึง

รีบนำส่งโรงพยาบาลพญาไทยศรีราชา

นิการมีโรคประจำตัวเป็นโรคความดันนะคะ
ว่าความดันขึ้นก็เลยสลบอยู่ในรถ
ยังโชคดีนะคะที่มีคนมาเจอ
โชคดีที่มาช่วยได้ทันแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ